ทอดร้านนี้บอกเลยรสชาติแบบเมืองนอก
แต่ราคาไทยแล้วขายที่เมืองไทยด้วย
อยู่ที่ไหนติดตามในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน
เห็นอย่างนี้แล้วอยากไปเลยค่ะ

ที่พัทยากลางซอยสิบหกนี้นะคะ
ไปพบกับร้านไก่ทอดแหลกค่ะ
พอเจอซอยนี้ปุ๊บเข้าไปในซอยประมาณสองร้อยเมตร
ร้านตั้งอยู่ซ้ายมือมีสโลแกนประจำร้านด้วยบอกว่า
รสชาติเมืองนอกราคาเมืองไทย
แต่ว่ารสชาตินี่นะคะถูกใจทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ

และนี่คือเจ้าของร้านคุณต้อยคุณพุทธมงคลพุทธโธอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
เล่าให้ฟังบอกเมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับอาหารที่ญี่ปุ่นมาห้าปี
จากนั้นไปเห็นสูตรไก่ทอดที่อเด็ดอร่อยของคนญี่ปุ่น

พอกลับมาเมืองไทยมาช่วยพี่สาวเปิดร้านขายข้าวแกงก็เลยทำเมนูไก่ทอดขายไปด้วย
ปรากฏว่าขายดิบขายดีก็เลยแยกตัวมาเปิดร้านไก่ทอดโดยเฉพาะ

แล้วเตาเขาเป็นเตาแบบพิเศษเนอะ
ทอดอะไรบ้างอะปีกน่องสะโพก

จะบอกให้นะว่าไก่ทอดมันเหมือนเป็นเมนูง่าย

ทำยังไงให้กรอบนานแล้วข้างในเนี่ยยังนิ่มอยู่นะคะ

เขาจะนำไปหมักกับเครื่องเทศทิ้งไว้สองชั่วโมง
จากนั้นก็นำลงชุบแป้งทอดผสมที่ทอดที่ผสมเอาไว้แล้วนะ
แล้วก็หย่อนลงในกระทะที่วางเรียงกันเกือบยี่สิบเตา
น้ำมันที่ใช้เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเปลี่ยนใหม่ตลอดนะคะ
ทอดไปจนมันมีสีเหลืองทองแบบนี้

ลูกค้ามาสั่งก็จดออเดอร์กันใหญ่เลยค่ะ
ทางร้านขายคู่กับน้ำจิ้มไก่รสเด็ด
เปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังดีพร้อมกับข้าวเหนียวนึ่งสุกด้วย

ปีกชิ้นละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท ค่ะ

ท ราคา เมืองไทย เฮ้ยราคาไม่แพงเลย
ราคาแบบประหยัดเลยคุ้นเคยกันดีราคานี้
ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ

ก็มีโอกาสนะคะแวะไปได้ที่
พัทยากลางซอยสิบหกได้เลย

ไอ้เศษกรอบที่เหลือ
ไอ้เศษกรอบรวมเป็นกอง

ฉันชอบเหมือนกัน วิถีคน

อยากได้เอออย่างนั้นเอาแค่เศษอันนั้น
พอแล้วเอางี้งั้นคุณกินแค่เศษแต่ดิฉันกินเนื้อ
อ้าวเวร เขากินเนื้อด้วยสิ